โดยเฉพาะปราบโกงนักการเมือง

แน่นอนนะคะว่านายโคธมอาริยาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ด้วย
บอกว่าไม่เห็นด้วยเพราะว่าการปราบแบบนี้
ขณะที่ฝากฝั่งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
ก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะไปฟังเสียงจากทั้งสองฝ่ายกันค่ะ
ผมไม่ชอบที่เขาจ้องจับนักการเมืองจนเกินไป
แทนที่จะดึงนักการเมืองดีๆมาเป็นพวก
ให้ช่วยการปราบโกง
ซึ่งเรื่องนี้ผมมีหลักฐานประกอบนะครับ

เขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าวิกฤตทางรัฐธรรมนูญเนี่ย
หาทางออกไม่ได้เหตุส่วนหนึ่งเกิดจากการที่มีผู้ไม่นำพาหรือไม่ยำเกรง
กฎเกณฑ์ของบ้านเมืองทุจริตช่อฉนหรือบิดเบือนอำนาจ

ผมก็คิดว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นปราบโกงนี่
ความจริงก็ตั้งใจจะปราบทุกคนนะ
เขาไม่ได้เขียนว่าปราบเฉพาะนักการเมืองนะครับ
แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจเนี่ยผมคิดว่าอย่างนั้น
มันก็เลยทำให้ผมลำบากใจ
ผมอยากจะดึงนักการเมืองที่ดีเข้ามาเล่นการเมือง
เราจำกัดแต่เฉพาะคนไม่ดี
ถ้าอาจารย์โคธมเห็นว่า
นักการเมืองที่เคยทุจริตต่อหน้าที่
เคยทุจริตต่อการเลือกตั้ง
หรือเคยค้ายาเสพติด

แล้วเป็นคนที่ไม่ควรจะถูกห้าม
ก็ให้อาจารย์โคธมบอกมา แล้ว
เผื่อเผื่อวันข้างหน้า เขาจะได้เขาจะได้ไปเขียนให้
แต่ว่าพวกเราเขียนให้ไม่ได้
ยังไงยังไงเราก็คิดว่านั่นไม่ใช่คนดี
ส่วนอาจารย์โคธมอาจจะเห็นว่าเป็นคนดี

อาจารย์โคธมเคยเขียนร่างรัฐธรรมนูญมาให้เรา
อาจารย์โคธมดูเหมือนดูเหมือนเป็นคนที่ เสรี

แต่วันหนึ่งอาจารย์โคธมเขียนรัฐธรรมนูญมาทั้งฉบับ
แล้วใส่มือเราแล้วบอกว่าให้เอาตามนั้น
ไม่ได้นึกถึงหัวอกคนอื่นเลย

เอ๊ะเสรีภาพของคนเราเนี่ยมีอยู่แค่คนเดียวเหรอ
พวกเรายี่สิบเอ็ดคนไม่มีเสรีภาพในการคิดบ้างหรือ
คนที่เคยทำความผิด
ในเรื่องสำคัญสำคัญทุจริตต่อหน้าที่

ฟอกเงินเป็นเป็นเจ้ามือการพนัน

การเมืองของเราเป็นระบบที่มีสปอนเซอร์

การเมืองที่อยู่ภายใต้การครอบงำของระบบธุรกิจ
ตรงส่วนนี้แหละครับที่ที่ถามหลายๆฝ่ายว่า
คนที่เข้ามาเป็นเสียงข้างมากหรือว่าเป็นกลุ่มการเมืองเนี่ย

ถ้าเกิดว่าท่านยืนอยู่กับกลุ่มธุรกิจ
อันนี้คือคือข้อที่ผมผมคิดว่าเราเราทุกคนเข้าใจดีนะครับว่า
เราไม่ได้หมายความว่าเรารังเกียจกลุ่มธุรกิจนะครับ
แต่ว่าอย่างน้อยเวลาเราทำงานในทางการเมือง
ซึ่งผลประโยชน์เนี่ย เป็นเรื่องพี่น้องประชาชน

กับส่วนหนึ่งของกลุ่มที่เขาจะมาทำมาหากิน

บางเรื่องมันไปด้วยกันได้ก็ไม่มีปัญหา
แต่บางเรื่องที่มันขัดแย้งกันเนี่ย
เราก็คงจะต้องมีระบบอะไรที่มาควบคุม
ผมคิดว่าการที่เราไปควบคุมนักการเมือง

เราต้องการบอกว่าเออเวลาอะไรที่เขาควรทำได้
อะไรที่เขาควรจะเดินหน้าแบบเต็มเต็มตัว
แต่ว่าอะไรที่เขาเขาทำแล้ว
มันจะก่อให้เกิดผลเสียต่อสังคม